สมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัด
คราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น สวัสดี ค่ะข่าว ใส่ ไข่ สวัสดีค่ะข่าว ใส่ ไข่ สด ครับ ใหม่ ให้เยอะ อืมครับ อะโอเค ค่ะคุณหนุ่มค่ะ
นะครับวันนี้วันจันทร์เนอะ เสาร์อาทิตย์ใครเที่ยวไหนมา เนอะใช่ค่ะ
ทางหน้าจอ นะหรือไม่ก็ส่งมาใน Twitter ก็ได้มาไปเมืองกาญมา
แฮชแท็กหน่อยข่าวใส่ไข่เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูนะครับ
หรือว่าในแฟนเพจของข่าวใส่ไข่ก็ได้ คุณลำไย ลำไยลำไย
ช่วงนี้คุณแอนจี้เป็นเกษตรกรค่ะลำไยล้นตลาดอยู่แม่ที่เหนือ
ตอนนี้มีลำไยที่แบบว่าออร์แกนิคเยอะมากอร้อย
อยากกินนะไม่ทำไมไม่มีก็ไม่รู้ ยังไม่ถึงใช่ไหม อาจจะไม่ไม่ถึงคุณแม่ อตก.
ทริปสายบุญนะครับก็เป็นร้อยคันคุณผู้ชมครับ
เดินทางไปทำบุญกันปรากฏว่าแน่นอนครับว่ามีประสบอุบัติเหตุ
ไม่อยากดูเลย เสียชีวิตนะครับสามรายด้วยกันคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพนะฮะ
จากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูนะครับ
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมากันโอ้โหเรียกว่าเยอะมากทีเดียว
แต่มีสามคันครับพยายามที่จะขับฝ่าขึ้นไป
ปรากฏว่ามันมีเป็นเหมือนแบบ
รถที่เป็นรถทัวร์ที่เขาเสีย

อ่าระหว่างที่กำลังผ่านทางแยกไปเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าตัวรถมอเตอร์ไซค์เองก็

โดยที่อาจจะไม่ทันจะเห็น นะครับ ว่ามีสลิงเนี่ยลากอยู่นะฮะมีอีก มุมหนึ่ง
เนี่ยนะครับก็แน่นอนนะฮะว่านี่ขนาดเรามองในกล้องยังมองไม่ค่อยนี่ดูดิ
แต่ไกลไม่เห็นเลย คาที่นะคะ แบบนี้ นี่ เนี่ยนะฮะเสร็จนะสลิงอย่างนี้
นะฮะก็คือในที่เกิดเหตุนะครับก็เสียชีวิต
สองรายทันทีนะครับ อีกหนึ่งรายเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ค่ะ ค่ะ
รถนี่ติดยาวหลายกิโลทีเดียวนะครับเพราะว่าทางเพื่อนๆที่ออกทริป
ไปทำบุญด้วยกันเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับว่า
เขาไปทำบุญที่สิงห์บุรีนะครับก็เป็นการ
รวมตัวกันนะฮะของขาซิ่งมอเตอร์ไซค์เรียกขาซิ่งเลยเดี๋ยวจะดูไม่ดี
เป็นกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็ใน
จังหวัดภาคกลาง ก็รวมตัวกันนะฮะก็เขาบอกว่าเป็น
ร้อยคันนะครับแต่ทีนี้ในทริปที่ไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดเหตุนี้เหตุเดียว
มันก็ยังมีเหตุอื่นอื่นด้วยนะฮะก็คือ
ขี่ก็เกี่ยวกันเองแล้วก็ล้มลงนะฮะมีไปชน
ท้ายรถคนอื่นเขาแล้วก็ล้มลงก็คือเรียกว่าชาวบ้านชาวช่อง
เนี่ยเขาก็มีการอัดคลิปมาในทริปเดียวเนี่ยแหละฮะแต่เกิดหลาย
เรื่องหลายเหตุการณ์ทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเพจกะโหลกแดงเนี่ย
เขาก็เอามาลงเหมือนกันเขาบอกเลยบอกว่าเหมือนกับเป็น
ขยะสายบุญเขาเขาใช้คำพูดนี้เลยนะฮะ
ก็คือมีการพูดถึงกรณีที่ว่าไปเนี่ย
ก็คือก่อความเดือดร้อนเนี่ยดูสิฮะ คือ
นี่ฮะ เนี่ยทะเบียนหายไปไหนทรงนี้คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เห็นไหมฮะ อ่าก็คืออะไรแบบเนี้ยนะครับ เห็นในติ๊กต๊อกไว้กันใหญ่
ก็คือเป็นประเด็น ขึ้นมานะ ครับ มีมีหลายกระแสมี
ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางกลุ่มทริปรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
เกี่ยวกับข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องดังกล่าวก็บอกอย่าซ้ำเติมคนตายเลย
นะฮะและหากผู้ขับขี่เห็นว่าเป็นสลิงอะข้างหน้าเป็นความตายเนี่ย
คงไม่มีใครไปชนหรอก มีใครบ้างเดือดร้อนเอาแต่จับโทรศัพท์เห็นคลิปแล้วก็พิมพ์ด่า
ต้องเห็นใจญาติคนตายเขาบ้าง อันนี้คือเป็นในมุมของทางฝั่ง
ไม่ใช่ฮะทางฝั่งของสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ
ทางด้านเพจของกระโหลกแดงนะฮะ
จนกระทั่งทำให้รถนั้นล้มลงนะครับเนี่ยฮะก่อนจะขับหนีไป
นอกจากนี้นะครับยังมีภาพจากทริปดังกล่าวอีกจำนวนมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาพที่กำลัง ดื่มน้ำบางอย่างอยู่ แล้วก็ล้อมวงลักษณะเหมือนเล่นการพนันกันอีกด้วย มีไหมอ๋อนี่นี่
แบบนี้ก็มีเห็นไหมฮะ คือก็เป็นสองมุมมองอะนะครับ เนี่ยฮะ เครื่องดื่มสำหรับอะไรนี่คือเครื่องดื่มอะไรคะ
ก็คงจะแบบชู กำลังมั้ง ประมาณ นั้น ก็ ไม่รู้เหมือนกันดื่มอะไร อยู่ตอน นี้นะฮะ ก็นี่แหละครับคือคือเป็นประเด็นฟังคืออันนี้เราคนที่เสียชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจเป็นแกลลอนเลยอ่า เขาก็ เซ็นเซอร์ไปชู กำลัง
กับทางญาติญาติของผู้เสียชีวิตด้วย นะครับนี่เห็นไหมหาเงินเติมบุญแป๊บ เนี่ยเห็นไหมก็เหมือนก็เป็นเล่นการพนันกัน เล่นการพนันกันสู้
เขาว่าอย่างนั้นนะเราก็มองไม่เห็นตรงนั้นหรอกว่ามันคืออะไรแต่ลักษณะเนี่ยอะกล้องจับไปตรงนู้นหน่อย

ร้อนกันทีเดียวนะครับก็มีสองมุมมองมุมมองหนึ่งก็ในมุมของทางฝั่งกลุ่ม
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่า
อย่าไปวิภาควิจารณ์อะไรเคยสนุกปากสนุกมือกัน
ก็คือพิมพ์นะคนตายแล้วก็เห็นใจเขาบ้างอย่างเงี้ย
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเขาเข้าใจแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันดูเกินเลย
ไม่แต่จริงเนี่ยนะสมมุติว่ารถรถสิบล้อมันวิ่งไป
แล้วก็รถทัวร์มันก็วิ่งมาถ้าสมมุติว่าคิดว่ามันมันไม่มีการลากมาเนี่ย
ก็ไม่สมควรที่จะวิ่งตัดหน้า แทรกอยู่แล้ว
เพราะว่าดูดีสิรถทัวร์มันวิ่งมาตั้งครึ่งถนนแล้วนะ
แล้วเราไปวิ่งตัดหน้าเขาทำไมอะก็คือขี่ไปก็คือคิดว่าแบบจะ
จะรอดจะรอดออกไปได้เพราะตรงนั้นคงคิดเป็นช่องกลางอะ
แล้วก็เห็นว่ารถมาช้าก็เลยพุ่งไปแต่จริงมันไม่สมควรอยู่แล้ว
อมันก็ไม่สมควรตัด ก็ไม่เอาสิ คิดว่าจะพ้นไงแม่
คือกะผิดอันนี้เขาก็กะว่ารอดคือถ้าไม่มีสลิงก็คงจะรอดแหละ
ฉันเคยเห็นนั่นนึกว่าการ์ตูน หัวคนน่ะแบนติดพื้นน่ะ ฉันนั่งไปอย่างเงี้ย แต่
แต่ถึงยังไงเขาก็เสียชีวิตไปแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเขาด้วยนะครับ
แต่ว่าในมุมคนอื่นที่ไปกันแบบนี้แล้วทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเดี๋ยวเขามีการไล่เช็คกันหมดนะฮะ
เพราะว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นในสังคมแล้ว เรื่องของข้อ กฎหมายคงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่าไปเล่นกันจริงไหมอืมอืม อืม
ขี่รถแบบนี้จริงไหมมีการไปเฉียวชนคนอื่นจริงไหม
ถ้าเกิดก็มีการนำเอาคลิปต่างนานาเนี่ยมาเปิดเผยไปเรื่อยเนี่ยแน่นอนว่าประเด็นมันก็จะเกิดแน่นอนนะฮะ
แล้วน่าจะมีเหมือนกับผ้าแดงเนี่ยนะฮะผูกที่สลิงหน่อยอย่างน้อยเป็นบอกบอกสัญญาณไว้นิดนึง
ถึงแม้ว่าจะไม่เกิดเหตุตรงนี้มันอาจจะไปเกิดเหตุที่อื่นก็ได้
อันนี้คือเราก็พูดแบบสองมุมมองนะครับ
เพราะว่าเส้นค่อนข้างยาวเหมือนกันเนอะ
อืมยาวคือ ช่วงระยะมันยาวมากเออ
อย่างนี้ถ้าแบบดึงแล้วล้างนี่มันไม่ไหล

หมายถึงว่า เวลาเขา นะเวลาเขาดึงกันเองหมายถึงหมาย ถึงทางตรงอะนะเบรก น่าน่าจะเบรก อยู่ อ่าไม่
เขาบอกบอกว่าถ้าสมมุติเวลามันสั้นแล้วมันจะมีแรงดึงมันจะไม่ ได้ อ๋อ
ไม่พอ ใช่เคยถามแล้วนะ อืม อ่าค่ะ

อีกเรื่องหนึ่งเกิดที่กาญจนบุรีนะคะ
มีกรณีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่จำนวนห้ารายถูกกลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะ
ล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มการขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ตามจุดต่างในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็ล่าสุดเนี่ยที่สพเมืองกาญจนบุรีนางปนัญชยาสุขภูล

อ่าคดีครูปรีชานะคะ แน่นอน นี่ไง แน่นอน
นำทีมกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่เมืองกาญกว่าห้าสิบคนที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ทั้งกลุ่มเลยมารวมตัวกันแสดงความไม่พอใจ
พร้อมกับแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองกาญจนบุรีว่า
มีกลุ่มชายชะกันใช้วิธีการให้เด็กหญิงวัยรุ่น
เข้าไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกับกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าในฉบับละหนึ่งร้อยบาท
ก่อนจะอ้างตัวว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ไม่ได้มีการแสดงบัตรแต่อย่างใด
แล้วก็ตรวจยึดสลากกินแบ่งรัฐบาลและยึดบัตรประชาชนของพ่อค้าแม่ค้า

แล้วก็นัดหมายให้มาพบที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนี่แหละ
ทีนี้ดังเจ๊เกียวก็บอกว่าการมารวมตัวในครั้งนี้เนื่องจากแต่ละงวดเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี
และสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
จับกลุ่มเรื่องขายสลากเกินราคาอยู่แล้ว
และได้เสียค่าปรับตามกฎหมายตามกำหนดทุกงวด

เพราะว่าการไปรับสลากมาขายอีกทอดนึงเนี่ย
ทำให้สลากมันมีราคาสูงคือก็ไหลทอดไง
และครั้งนี้พยายามจะขอร้องเจ้าหน้าที่ชุดที่มาทำการล่อซื้อเนี่ย

เหมือนเป็นการรังแก่พ่อค้าแม่ค้า
ตนจึงมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้ตรวจสอบว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้น
เป็นเจ้าหน้าที่ตามที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่
ก็คงจะเป็นคนละกลุ่มกับ ที่อยู่บนโรงพักที่สพนี่ใช่ไหมฮะ
ก็จริงในที่สุดแล้วก็คือ ทุกที่ขายเกินราคาหมดใช่ไหม ไม่มีแปดสิบบาท เลยใช่ป่ะ อืมจะเหลือเหรอ โอ้ยตายไม่เห็นเคยซื้อได้แปดสิบสักที อืมมี ที่บ้านคุณเลยนะ มีที่ไหนบ้าง เออ แหมยิ่ง
ถ้าหวยชุดก็ไม่มีแต่ว่า มีทุกแผงแต่แต่ถ้าตาม หลักการแล้วไม่มี ร้อยบาท ตามหลักการก็ไม่มีแต่ ของจริงทุกแผงเหมือนกัน ขายเอง ไม่มีเลยอะไม่เห็นเคยซื้อได้เลย เขาก็บอกแปดสิบแต่เวลาจะนั้นก็บอกว่าขออีกสักยี่สิบได้ไหม คะคุณ เอ อไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ หมายถึงว่าเราจะไปซื้อราคาแปดสิบได้ที่ไหน อยากลอง ที่กองสลาก ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นชุดน่ะ ก็ไปซื้อที่เดียวไหม คอกวัว หามี ซื้อที่กองเหรอ ไม่มี คอกวัว
คราวนี้วันที่สิบสิงหาคมนะคะนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็มาเปิดเผยหลังเปิดงาน กิจกรรมวันอาเซียนนะคะกุ้ง
กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนมีศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีที่เรียกว่า
ก็คล้ายคลึงกันกับบ้านเรา นะ ตลอดจนมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน ค่ะ
ถึงปัจจุบันนี้ก็ห้าสิบสามปีแล้ว

นับจากวันที่ก่อตั้งสมาคมประชาชาติ
ซึ่งทางรัฐบาลแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ก็จะมีนโยบายในการที่จะสร้างบทบาทของไทยเนี่ย

แล้วก็ประชาคมโลก
โดยที่ใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นการเสริมสร้าง
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็เนื่องในวาระครบรอบ ห้า ปี
การก่อตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนนี่แหละค่ะ
ดูหน้าพี่ จึงนำเสนออัตลักษณ์นะคะด้านวัฒนธรรมอาหารของอาเซียน ค่ะ

แล้วก็โดดเด่นเฉพาะตัวกันเลยทีเดียว
โดยนายอิทธิพลนะคะกล่าวเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะว่า
สำหรับการเสนอต้มยำกุ้งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ก็เพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนเป็น
รายการตัวแทนทางมรดกทางวัฒนธรรม

ที่จับต้องได้นะ

ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสาร
แล้วก็ข้อมูลต่างจากทั่วทุกภูมิภาคกันเลย
เมื่อพร้อมนะคะก็จะดำเนินการจัดทำข้อมูล
มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ก็เป็นสิ่งที่ดีก็ต้องจดไว้นะ
คือมีอะไรอีกบ้างพี่ต้มยำกุ้งแล้วมีอะไรอีกบ้างนะ
พวกแกงแกงเขียวหวานแต่ก็จะมีการเคลมว่า
มาจาก เมืองแขก จำไม่ได้ แกงกันมันจะเป็นแขกอะไรอย่างงี้แกง ยำทั้งหลายไทยแน่ๆแกงทั้งหมดมาจากแขก ชูชี ยำทั้งหลายเนี่ยไทยแน่ ๆแกงที่มีกะทิ
แกงที่มีกะทิ แกงที่มีกะทิส่วนมากมันจะแขก แกงเลียงนี่ไทยแน่นอน แกงที่มีกะทิ กุ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแขกใช้นม ชูชี
ชูชีมีกะทิ น้ำพริกน่าจะได้ มันมันแปลงมานะชูชีมันแปลงมาจากพวกแกงกะทิ
คือกลายเป็นน้ำขลุกขลิกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแกงหม้อ ก็เป็นไทย
มัสมั่นเนี่ยชื่อก็บอก อยู่แล้ว อ่า มัสมั่นก็เป็นแขก
แต่แกงเขียวหวานเนี่ยแขกก็งงแล้วล่ะไม่เหมือนหรอก ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เพราะจริงของเราไหมคือมันคือวัตถุดิบมันอยู่เมืองไทยหมดเลย
มันมาจากกุรุมา เออกุรุมานี่ก็คือแกงของแขกอะนึกออกปะ
งั้นเราก็มาดัดแปลงขนมนี่ก็ยากนะ
ขนมถ้าไม่มีไข่เนี่ยไทยแท้พี่แป้งน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยไทยแน่
เพราะว่าอยู่เมืองเราแต่พอมีไข่เขาก็
พูดว่าเหมือนเขินเข้ามาเนี่ยสมัยยุธยา
เพราะเรากินไข่เป็นอาหารคาวแต่พอเป็นอาหารที่มี
รั่ง ฝรั่งเขาเอาไข่มาทำขนม
เดี๋ยวจะต้องถามพี่เรื่องอาหารพี่รู้เรื่องดีใช่ไหม รู้

เดี๋ยวถามหน่อยหม่อมถนัดแดก

เปิดร้านเลยนะเขาเปิดร้านอาหารชื่อนี้เลย
ใช่ ข้าวแกงเป็น เป็นข้าวแกง ที่ ปั๊มที่ต่างจังหวัด

ไปค่ะมาดูข่าวที่เป็นคลิปที่ฮือฮามากนะคะเป็นดราม่าสนั่นเลย
เขาก็เจอเพจกระตุกต่อมเผือกได้เผยแพร่คลิปเจ้าหน้าที่
บุกทวงหนี้แม่ถึงบ้านระบุว่ากรี๊ดคนรวยเป็นหนี้
มีคนไปทวงหนี้จากบ้านได้หมดถ้าสดชื่น
แล้วก็มีโมโหใส่กันเจ้าค่ะทนายอยู่ไหนมาช่วยเจนี่หน่อย
นี่นะดูเลยไหมดูไหมดูเลยนะ
ถ้าในฟ้องกลับมันมากว่าทองแสนนะ ต้องคุยกับฐานาย เคลียร์วันไหน
พี่เข้าใจไหมคะ ว่าหนุ่ย บอกว่าคุยกับ ทนาย เข้าใจ เข้าใจไม่ไม่วันก่อนนั้นมาหาเออปีบางวันบางคนมาเจนี่ที่บางว่าแม่เลยที่นะซึ่ง แม่ว่าแย่พ่อได้เดือนละพัน เดือนที่แล้วไงใช่ แต่ นี้ที่ที่พี่ ให้ดูแค่นี้นะ

เจ้าหนี้ชื่อป้าแมวเนี่ยบอกจ่ายสองแสนมาแล้วก็จะจบ สองแสนเลย สองแสนนะ
นี่เจนนี่ออกมาแล้วก็บอกให้ป้าแมวไปคุยกับทนายอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ถ้าแม่ทำผิดกฎหมายก็มาจับแม่เลยแต่ป้าแมวบอกว่าจ่ายหนี้ก็จบ
ไม่ต้องไปคุยกับทนายซึ่งเจนี่บอกว่าดอกเบี้ยมันแพงเกินไป
เราไม่รู้จำนวนนะฮะป้าแมวบอกว่าเวลาที่แม่เจนี่เอา
เงินไปหาถึงบ้านแต่พอมาเอาเงินคืนเนี่ยต้องมาทวงเองอย่างนี้เหรอ
ตอนที่โต้เถียงก็เดือดแล้วเจนนี่ก็หวิดปะทะเดือดกับป้าแมวนะฮะ
เนเงินแฟนหนุ่มเข้ามาขวางพยายามห้ามแฟนสาว

ในที่สุดระเบิดอารมณ์ชี้หน้าเจ้าหนี้อย่างดุเดือด
จนเจ้าหนี้ต้องล่าถอยไปขับรถออกไปเลย
ล่าสุดเจนี่ก็เปิดเผยว่าคลิปนี้มันสองปีแล้ว
ตอนนั้นเพิ่งดังใหม่แล้วคุยกันไม่ลงตัวเรื่องการจ่ายหนี้
มันก็เลยออกมาแบบในคลิปซึ่งหนี้สินเนี่ย
เคลียร์ก็จ่ายไปหมดแล้วแล้วก็จ่ายผ่านทนายความเซ็นรับเรียบร้อยแล้วด้วย
เห็นคลิปอีกทีก็อะอีกแล้วเหรอ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เสียชื่อเสียงจึงปรึกษาทนายฝ่ายกฎหมายต้องรีบดำเนินการให้เสร็จในอาทิตย์หน้านะไม่งั้นก็โดนรังแกไปเรื่อยๆช่วงนี้หนักหน่อยก็มีท้อบ้างแต่ว่าเกิดมาต้องสู้อันไหนแก้ไขได้ก็จะแก้ไขไปอดีตมีให้เรียนรู้หลายคนสงสัยว่าทำไมยังฮะหน้าด้านลอยหน้าลอยตาถ้าไม่สู้จะให้ทำไงจะให้ถอยรู้สึกเสียดายทุกอย่างที่ทำมา ออืมเนี่ย นะ แต่ ผมชอบภาษาใต้มาก เพราะเพราะ ฟังแล้วผมชอบื ม ใช่ใช่ เจน นี่พูด
ชัดหมายถึงว่าแบบเออฟังรู้เรื่องนะพูดถึงบางทีเราบางบางจังหวัดอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง

ว่าเขาจะไล่ฟ้องคนที่เอาภาพพวกนี้มาแฉ

เพราะว่าเดิมทีเหมือนน้องเขาก็มีแหละเมื่อก่อน

หลายเดือนแล้วตั้งแต่ ซื้อรถ ใหม่ ตั้งแต่แม่ไม่ป่วยแต่ แม่ไม่ ป่วย
แต่ตอนนี้คือเคลียร์จ่ายหมดแล้ว

อืมตอนนี้ก็โดนข่าวเยอะไง
มาเจอข่าวนี้อีก เป็นเป็น แล้วทำไม เสื้อทำไมไม่เอาแท็กออกอะ
สไตล์ ยาวเป็นสไตล์ ก็เหมือนเมื่อก่อนเวลาพวกฮิปฮอปใส่สไตล์อะไรอะสไตล์
สไตล์ลืมหรือสไตล์ยืม ใช่ ไม่ยืมไม่ยืมจะยืมทำไม
อย่างอะ เนี่ยนี่ก็มีสไตล์สไตล์ยืม เราก็มี ก็คงเคลียร์หมดแล้วมั้งคะแต่ก็
แต่ว่าแหละตอนนี้มีอีกหลายคลิปแม่ที่คนออกมาเนี่ย จริงเหรอมีอีกหลาย
คลิปเลยมีหลายคลิป นี่เนเงินยังไม่ยอมผม ก็รวมถึงคลิปของ
น้องเนแฟนของน้องเจนนี่ด้วยไงออกมาเยอะแยะตอนเนี้ย เฮ้ยแท็กมันเห็น
ชัดมากเลยอะตกใจ ไม่สิพี่อยู่ในเรื่องแฟชั่นแล้วพี่ตกใจ เอานะพี่
อย่างเงี้ย จริงพี่ตกใจ อืมอืม เป็นเทรนด์แม่ เป็นอะไรวะ จริงพี่
เขาไม่เอาออก ค่อยให้ เห็นเลย รองเท้า ด้วย จริงเหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว
ทำไมถึงไม่เอาออกผัดไทยนางก็ทำ ที่ไม่เอาออกนะเอาไปขายต่อ
เอาไปพอใส่แล้วเนี่ย แต่ในแฟนเพจเขาก็แย้งบอกว่ามันมันจะสองปีที่แล้ว
จริงเหรอคะเพราะว่ารถบีเอ็มเพิ่งซื้อ เนี่ยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเก่านะคะ ปีไหน
เพราะรถเพิ่งซื้อป้ายแดงน่าจะไม่นานนะคะเพราะรถ ก็อาจจะแดงมาหลายปีแล้วไง
แต่รถคันนี้ที่เคยที่เคยคุยกับเขาอะที่เคยคุยกับเขาข้อมูลอะ
รถคันนี้ซื้อหลายปีแล้วมันเป็นรถเรียกว่ารถคันแรกที่เขาซื้อ
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกแบบอยากมีรูปเป็นของตัวเอง
อยากแบบขับรถไปทะเลอยากแบบเปิดประทุนให้ลมตีหน้า
จะได้แบบเย็นฉ่ำเวลาแบบขับไปที่ไหนอะไรอย่างนี้
คือความฝันอยากนั่งรถบีเอ็มสักครั้งหนึ่งเขาก็เลยซื้อตอนนั้นก็คือ
ประเทศไทยมันร้อน แบบท็อปเลยเขาประมาณห้าล้านกว่ามั้งคะ เขาซื้ออะ
ซื้อสดเลยไหมหรือว่า สดเลยใช่ไหม สดเลย Convertible สด งั้นก็ต้องไม่นานแหละ
เขาบอกว่าเขาทุกอย่างสดหมด เพราะว่าเขาเพิ่งเงินมาได้เยอะๆก็สองปีมานี้
ถูกป่ะล่ะใช่ไหม แต่เขาก็บอกว่าเขาแต่เขาว่าไม่ใช่ซื้อทุกอย่างหมดนะ
ถ้าเขาซื้อแสดงว่าเขาต้องมีเงินเกินกว่าของที่เขาซื้อ อ่าก็ถูก
จะได้ไม่เดือดร้อนถูกต้อง อันนี้ที่ถูกต้อง ก็ถูก
แสดงว่าเงินเก็บเขาก็ต้องเยอะกว่าอ่าใช่นี่โอเค
แล้วออกคอนเสิร์ตทุกวันเงินสดทุกวันนะเธอใช่ไหม
แสนสองแสน ล้อหลังทำไม ล้อหลังอะล้อหลังนั่นน่ะ
ของไอ้ก้าว ไอ้บ้า ไอ้หนุ่ม ไหนแกบอกแกจะ ไอ้หนุ่ม ว่าจะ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
จริงดิคุณเซียนจะตาย ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องละ เน้นเป็นนาฬิกามากกว่า
นาฬิกาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไร เหมือนแหละเป็นคนซื้อรถใหม่ตลอด
เพราะเขาซื้อตอนไหนอ๋อซื้อตอนจบตอนเรียนจบปริญญาตรี
เป็นของขวัญให้ตัวเองจบปริญญาตรีใช่

เขามาจบตอนที่เขาดังแล้วนะ

มีได้หมดถ้าสดชื่นแล้ว จบปริญญาตรี
แม่แม่ภูมิใจที่มีคลิปที่แบบแม่ภูมิใจในตัวลูกสาว

ที่เรื่องคนเขายืมหนี้ยืมสินเป็นเรื่องจริงเขายืมเยอะที่ว่าเคย

ที่แม่โดนตามทวงหนี้ในม่านรูดเลยก็ต้องพากันไปหลบในม่านรูด
ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว โอเคแล้ว แต่ก็มีแต่ก็ล่าสุดก็มีนักศิลปินหลายคนออกจากค่ายเต็ม
หาทางลงอะ คือไม่งั้นปัญหามันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ อืม ฟ้อง แน่นอน ฟ้องแน่นอนทำไมล่ะ เก้าไม่ไม่ ฟ้องเลยเอาเหรอฟ้องเหรอ ไม่แล้ว แล้วคนพี่หนุ่ม ไปไม่ได้ คนที่ออก

ถ้าไม่สดชื่น ตอนนี้ มันดูเป็นรุนแรงเหลือเกินตอนนี้แบบว่า เออก็ไม่ต้องไปเปิดค่ายไปร้องกันเองนั่นแหละเนาะต่างคนก็ต่างไปร้องต้องมีเหรอ เออ เอาพี่มันต้องมี มันต้องมีอะมันต้องมันแบบปล่อยเป็นแพ็คแล้วมันคนอยากดูไง พี่ พี่ตั้ง ชื่อไว้เลย เดี๋ยวเจ๊เปิดเองไหม นะ เอา ไปดูอีกเรื่องหนึ่งชาวบ้านนี่ฮือฮาเหลือเกินนะครับลอยปลา
มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเลื้อยผ่านอยู่ นะฮะจากที่ปัดน้ำฝนขึ้นไปถึงกลางกระจก นี่
ก่อนจะขมวดหางเป็นวงกลม นี่นี่นี่ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยของพญานาค
อืมแล้วหลังจากนั้นครับจุดทูบนำมากราบไหว้ตามความเชื่อเนี่ยนะ อืม
พร้อมทั้งขอบอกขอให้ลูกเนี่ยมีโชคมีลาบนะคุณจุ๊บแจงเปิดเผยนะ
รถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของแฟน ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยตนเองก็จะนำรถออกไปล้าง
หลังจากจอดอยู่ในโรงเก็บรถได้ประมาณสักสองสัปดาห์ช่วงนั้นเนี่ยฝนมันตกติดต่อกันหลายวันนะฮะ
ทำให้รถนั้นมีรอยเปื้อน ก็ไปพบเห็นรอยประหลาดอยู่บนหน้ากระจกรถนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปเรียกเพื่อนบ้านมาดูพร้อมกับลงความเห็นว่าเนี่ย
รอยพญานาค ที่มาแสดงอิทธิฤทธิ์ มาให้โชคให้ลาภคนที่บ้าน อืม นี่ไง
โดยรถคันนี้นะฮะจะยังไม่ล้างตามความเชื่อของโบราณ
และงวดนี้ต้องเสี่ยงโชคตามป้ายทะเบียนอย่างแน่นอน

ไม่หรอกอันนี้มันลอยมันตรงไปหน่อย เออ

เอาแล้วเขาจะชาวบ้านเขาจะทำจริงเหรอพี่หนุ่ม?

แต่ว่าก็ ผมไม่รู้มันเกิด จากอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการพิสูจน์ให้เห็นหลายครั้งนะว่าจากอะไรนั่นแหละ
รอยพวกนี้เกิดจากอะไรแต่อันเนี้ยดูแล้วมันเหมือนมัน มันพาดตรง
เออมันไม่มันไม่ใช่รอย รอยที่เขาเหมือนกับเลื้อยอะ
ใครมาจาก มีอยู่อันนึงที่เหมือนมากคือไอ้สายสายน้ำแรงดันสูง
อะนะแต่อันนี้ อันนี้ไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือน แต่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้รอยอะไรวะ
มันเป็นรอยแบบ เหมือน ล้อรถ ไม่ ล้อก็ไม่เหมือนพี่ รอยจักรยานเหรอยาง ล้อ รถน่ะ ใช่
มันแบ่ง ครึ่งด้วย แบ่งครึ่ง แต่ แต่ แต่พญานาคไม่ตัวเล็กๆนะ
อ้าวก็ต้องมีหลายทรงเลยเธอ แล้วแต่ว่าจะ จำแรงมาเป็นอะไร ลูก ทำไมฮะ
หอยทากหรือเปล่าคะ หอยทาก คุณคะ หอยทากไม่ใช่ แต่คุณสายต้องพักก่อนนะคะ
คุณสายเขาบอกว่าอุ๊ยเก้าเก้าศูนย์เจ็ดขายบ้านเลยค่ะงวดนี้ใจเย็น
เก็บไว้บ้าง อะอีกเรื่องหนึ่งคุณลุงนอนอาบแดด
ไม่ไม่มีอันนี้เป็นแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหมู เป็นหมู
ไม่ใช่พญานาคอืมอันนี้นะแต่ว่า แล้วมันมีกระหนอนด้วยนะ มีบ้านเลขที่ไหม
หมูกับหนอน เจอกันเอออะมาฟังเรื่องกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนทั้งโลกกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่เมืองนอกเวลาเขานอนอาบแดดเขาก็เนี่ยนะมี โอกาสได้นอนอาบแดดเขาก็จะกลับเปลือยกันไปหมดเลยทุกคน เปลือย
ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าหมูตัวนี้เนี่ยนะมันก็ชอบป้วนเปี้ยนมาอยู่แล้วนะแถวที่นอนอาบแดดเพราะว่าเราไปลุกล้ำที่เขาไง
เขาอยู่ในปงในป่าอย่างนี้ใช่ไหม ผลกลายว่าอีหมูตัวเนี้ยเขาก็ชอบมากินพิซซ่า ค่ะ
อยู่ในถุงของคนที่ชอบมานอนอาบแดดนี่แหละ อ่าคราวนี้เนี่ยอีหมูตัวนี้เนี่ย อืมเอาของมากิน
มันก็มาเหมือนเดิมแล้วทุกคนก็แบบว่าไม่ได้ใส่ใจก็มาเอาแบบ พิซซ่าในถุงของลุงอันเนี้ย
ก็กำลังจะกินแต่ตอนนี้เนี่ยมันคาบไปทั้งถุงผลปรากฏว่าลุงเนี่ยนอนนอนอยู่
นึกขึ้นได้เฮ้ย ในนั้นมันมีแล็ปท็อปอยู่อะ ในถุงเนี้ย นึกออกมา เออ แล้วไง
ลุงก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้สิเองจะเอาแล็ปท็อปเข้าป่าไปได้ยังไงก็เลยวิ่ง ตามไปตอนนี้มันวิ่งตามไปโดยที่แบบตัวเองก็แบบว่า ก็ลุกตาม เลย แก้ผ้า
วิ่งตามหมูป่าเข้าไปเนี่ยนะก็ถึงขนาดหาอย่างหนัก
เพราะอะไรรู้ไหมตัวลุงเองนี่ก็เป็นคนอนุญาต
เองนะว่าให้นำ ภาพอันเนี้ยที่เหตุการณ์ เกิดขึ้นเนี่ยไปเผยแพร่ได้ ลุงว่า อนุญาตเออไม่ไม่
ขำ ได้คืนไหมจริงเหรอ ต้องคงได้คืนแหละ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นหมูหมูกับหนอนเจอ
ไปถามไมเคิลหน่อยทำไมหมูป่าถึงมาอยู่ในที่ที่คนมาเรื่อง
เรื่องเกิดที่เยอรมันนะ เมืองอะไรวะ เออเบอร์ลิน เมืองอะไรพี่ เบอร์ลิน
ลินเลยเหรอเบอร์ลินเลยมีหมูป่าในสวนสาธารณะเหรอ?
แต่ว่านี่ที่ที่อังกฤษนะขนาดตามบ้านช่องนะ
มันก็มีหมาป่าเข้ามานะหลังบ้าน
ต้องติดป่าป่าใช่ไหม บ้านนี้ไม่เคยมีแต่กวาง เออแล้วก็ออกนอกเมืองไปหน่อย
มันเป็นรอยแมลงรถเราเนี่ยก็เคยเป็นรอยแบบนี้เหมือนกันเขาว่างั้น
แล้วก็บางคนน้องหมิวบอกว่ารอยเนี่ยชัดเกินไปเหมือนล้อรถจักรยานเลยอันนี้นะฮะล้อ
แล้วก็ พิสูจน์แล้วมันคือแมลงไต่ ไม่ใช่เหรอคะนี่
แต่มันใหญ่มากเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแมลงก็ใหญ่
บางคนก็บอกว่าล้อหลังของก้าวแต่ล้อหน้าของเปล่า
อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ พลั้งปาก
พี่หนุ่มก็เก่งเลยอ่านทุกคอมเมนต์เลยเนาะ อ่านเพลินมากนะ
อ่านทุกคอมเมนต์เผลอ ไม่เพราะว่า เราต้องอ่านทุกคอมเมนต์เพราะเดี๋ยวคนเขาเสียใจไง
ส่งมา อันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าน้องเขาส่งมาก็เลยอ่านให้ฟัง
จ้า รอหน้าของใครนะคะ รอหน้าของใครนะคะฮะ ผมไม่พูดแล้ว
คุณนี่มัน พวกล่อซื้อ ไอ้พวกล่อซื้อนี่ ไปอ่านเอาเองไปอ่านเอาเอง นี่ไง
ในนี้ในแฟนในแฟนเพจบอกว่าเก้าล้อหลังพี่หนุ่มให้ฉายาใหม่
เห็นไหมยังไม่ทันไรเลย เออ เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็จะทัวร์มาลงผมอีก
ชอบไปแขวะน้องเขา เอ่อไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องนี้
วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยหม่อมถนัดแดกขออภัยกับสทชนะครับ
พอดีเขาชื่อแบบนี้จริงเราจำเป็นต้องอ่าน
แล้วก็สาธิตการทำด้วยนะฮะ
ก็คือเอาเจ้าไก่เป็นเนี่ยคุณผู้ชมครับ
กุ๊กเดินไปเดินมาเนี่ยนะฮะเอาไปฝังอยู่ในดิน
แล้วก็ให้หัวมันเนี่ยโผล่ออกมานะฮะทิ้งไว้อย่างนี้สองสัปดาห์โดยที่ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำไม่ให้อะไรมันกิน
แต่หยอดแค่กะทิให้มันกินมันก็จะกินกับกับกับกับของมันไปนะฮะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นสองสัปดาห์ผ่านไปก็เอามันขึ้นมา
เขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยก็เคยได้ยินมานานแล้วสมัยเด็ก
ก็ออกมาโจมตีเลย เขาบอกทำอย่างนี้มันไม่ถูกหรอก ค่ะ
คือถ้าเกิดจะกินเนี่ยก็ข้ามไปเลยดีกว่าเข้าใจเรื่องของห่วงโซ่อาหาร
แต่ไอ้วิธีการที่แบบว่าจะมาแบบ
แบบนี้เนี่ยมันทรมานเกินไปแต่ในมุมของทางฝั่งแฟนคลับ

นะครับเอ่อเขาบอกว่าอย่างงี้ฮะเขาไม่ใช่

ก็เป็นคนที่ตกปลากินเคยเชื่อดไก่กิน
แล้วก็ล้มหมูด้วยสมัยอยู่บ้านมงค์บนดอยเนี่ยนะฮะ
เข้าใจเรื่องห่วงโซ่อาหารวิถีทางธรรมชาติ
แล้วก็การดำรงชีวิตแต่เมนูลักษณะนี้เกินเลยไปหน่อย
อันนี้คนเข้ามาบอกว่ามันไม่ถูกเรื่อง
เขาบอกเกินของความเป็นมนุษย์ควรมีเมตตาหน่อยนะเขาว่าอย่างนั้น
ไม่ได้หมายถึงงดเว้นการฆ่าสัตว์แต่การดำรงชีพ
มันควรจะมีความการุณต่อสัตว์ที่เป็นอาหารบ้าง

ต้องขออภัยหากทำให้หลายคนนั้นไม่สบายใจ
ต่อไปจะระวังให้มากขึ้น

จริงเหรอพี่ เอางี้นะ มี คือถ้าสมมุติว่าอาหารเนี่ย มี
ที่เรากินเนี่ยบางอย่างเนี่ยแต่เราไม่เห็นวิธีการทำของเขา
เราก็จะไม่รู้สึกใดทั้งสิ้นถูกไหม
แม้กระทั่งหมูอย่างเงี้ยอย่างเวลาเขาฆ่าเนี่ย

ก็เนี่ยถูกต่อต้านไง ไม่ให้กิน นี่ไง
กรอกนั่นก็ไม่ให้กินแต่ว่าเรากินมา
โฟกาก็ กรอกไปเรื่อย โฟกาก็กรอก ไขมันพอก

ไม่กินอะไรเลย ให้ ที่สำหรับ วัวไง ให้ ให้ให้เฉพาะอาหาร ของเขา

นวด นวดด้วยเบียร์

อันนี้เขาเหมือนว่าแบบจบทีเดียวเลยได้ไหม
ไม่ต้องแบบถ่ายทอดให้ดู
ก็คืออย่างนี้มันมีแต่ตอนนี้ที่เขาดันมาทำให้เห็นวิธีการทำ
มันก็เลยดูแบบว่าเอ้ย
แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่เห็นด้วยนะ

เชือดไก่เชือดเชือดหมูกินเข้าใจนะพี่
ทำเพื่อทานอะจบแต่อันนี้จุดประสงค์คุณคุณไม่ได้ทำเพื่อทานคุณทำ
เพื่อเป็นคอนเทนต์เพื่อขายลงในโซเชียล

ก็เข้าใจแต่ตอนนี้จริงแล้วเนี่ยเวลาเขาทำ
มัน ก็ถ้าเราไปเห็น ห่านเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน

ตับห่านก็ทำแบบนี้ ตับห่านทำแบบนี้ เออ

จริงมันก็ไม่ได้ จำเป็น ที่จะต้อง ไม่ โฟ กา โฟกาเลยเป็น

แต่ก็เข้าใจทั้งสองมุมมองนะ
ก็คือก็คือ

ไก่มันจะได้เนื้อนุ่มอะไรอย่างเงี้ยอืมอะไรอย่างเงี้ยก็ ไก่ตอนเขาก็เลี้ยง
แบบนี่จะว่าไปนะเมนูไก่ดำอย่างฝรั่ง

ฝรั่งเศสเขาไปกินกัน ไม่ไม่ มันไม่ไม่ ไม่เกี่ยว ไก่ดำนั่นก็คือไม่ ไม่ก็คือเอาไก่ไปย่าง ธรรมดา
ไม่ใช่ไก่ดำที่ฝรั่งเศสที่กินกันน่ะ
คือเจ้าของร้านเขาเขาเรียกอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
จริงมันไม่ใช่เป็นไก่ดำไม่ใช่ ถามสินี่หยุดรู้จักกับเจ้าของร้าน

มันก็คือไก่มันไม่ใช่ของฝรั่งเศสหรอก
มันเป็นของ บราซิลหรือลาตินอเมริกาอะไรอย่างนี้แหละ
แล้วเสร็จแล้วมันก็ได้สูตรนี้มาเขาก็เอาไก่มาย่าง
ใช้วิธีการย่างมันจะเป็นเกลี่ยมไง

ไม่ใช่ว่าดำปิดปีนะไม่ใช่ไหมไม่ก็ไม่ใช่ไก่ดำปิดปี
ไก่มันไม่มีดำหรอกค่ะถอนขนสีดำออกมันก็คือเนื้อเป็นสี
มีมีไก่ดำพี่กรามยันกระดูกเลยเพิ่งมาออกรายการ
อยากได้มงสามบอกแล้วไก่ที่ถูกขังในกรงแคบๆเดินไปไหนมาไหนไม่ได้
ทารุณกรรมสัตว์ไหมคะเผื่อให้ออกไข่
เพื่อให้ออกไข่อย่างเดียวตลอดชีวิตจนกว่าจะตาย

อันนี้เขาบอกมาแบบนี้นะฮะ

แต่เอางี้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง

เธอไม่รู้จักวิธีการที่เขาจะฆ่าหมูหันให้เรากินไหม
ไม่รู้ โอ้ยตายมันไล่ ให้มันวิ่งวิ่งตีวิ่งวิ่งวิ่งจนกระทั่งตาย
ทำไมต้องทำ เนื้อจะได้สดไง
อะแองจี้ตอบน้องเขาหน่อยที่เมื่อกี้เอาเรื่องเอาเรื่องไก่ที่ไอ้ที่ว่าขังอยู่ในกรงเนี่ย
ที่อยู่ในกรงอะอันนั้นผิดไหมเขาว่าเขาถามมา
เอาไก่เนี่ยไปอยู่ในนั้นน่ะไม่ทารุณกรรมเหรอ อ่าก็ทา
ไอ้ไก่ที่ถูกขังอยู่แล้วให้ไข่ออกมามันไม่ทารุณกรรมเหรอ
แต่อันนี้มันน้องคิดดูดิ

แต่อันนี้มันอยู่ในดินอะแล้วไม่ให้มันกินอย่าง อื่นเลย ค่ะ
โผล่มาแต่หัวมัน โผล่มาแต่หัวอย่างงี้สองอาทิตย์อะ

แสดงว่าตอนเราขึ้นมาก็คงอ่อนปกเปียกเลยใช่ไหม ใช่
มันก็เหมือนกับแบบว่า ติดเตียง อยู่อย่างนั้น
เรานั่งนานยังลุกขึ้นมายังเป็นเหน็บเลย
ถ้าเกิด น้อง คนนี้ยังไม่ค่อย เข้าใจอยากได้มงสามยังไม่เข้าใจ เห็นไหมล่ะ มันอีกตั้งหลายอย่าง
แวะมาที่ไทยรัฐแล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยกันเสิร์ชหาข้อมูลกันดีกว่า
หนูมันเป็นหนูฮะ จะได้ทำความเข้าใจว่า
พร้อมกัน ยังไง พี่เขาบอกว่ามันเป็นอุตสาหกรรม
ใช่เป็นอุตสาหกรรมคือคือถ้าเรา มีคนถามอย่างเงี้ย มันต้องทำ
แล้วเราก็ต้องก็จะให้ตอบยังไงก็อยู่ในระบบ เราก็อยู่ในระบบ อุตสาหกรรมเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายง่ายที่สุดคือจริง
ไม่จริงพี่ ทุกอย่างอะมันเป็นห่วงโซ่อาหาร
ถูกไหมพี่มันคือห่วงโซ่อาหารอธิบายอย่างนี้แล้วกัน
ห่วงโซ่อาหารถามว่าไปตกปลามาปลาทรมานไหมก็ทรมาน ทรมาน
กว่าที่จะดึงมันขึ้นมาแล้วก็กิน
หรือแม้กระทั่งกุ้งเนี่ยกุ้งมังกรเนี่ยนะฮะมันก็เป็นกุ้งที่เรียกว่ามีความรู้สึก

เวลาที่กินกุ้งมังกรเนี่ยมันจะมีเส้นประสาท
มันมันจะเจ็บปวดทรมานเหมือนมนุษย์เลยนะ
เท่าที่ผมทราบมานะแต่มันก็เป็นห่วงโซ่อาหารเข้าใจไหม
แต่ไอ้วิธีการแบบนี้ไอ้ที่ว่าเอาไปฝังอยู่ในดินเนี่ย
มัน โหดไปหน่อยอันนั้นทรมานให้มันตายอยากให้น้องเข้าใจด้วยนะก็เข้าใจแหละว่าอาจจะ ก็ง่ายสุดกินมังสวิ
หลัดสิคะ หรือถ้ากินเนื้อสัตว์ก็คือกินอย่ากินทิ้งกินขว้าง อย่ากินแบบเขาตายให้เราแล้วเรา
กินให้มันสมศักดิ์ศรีเขา เนี่ยกินมังสวิรัติก็จะจะ
อ่า จ้ะพี่น้องผักก็เจ็บพี่

แกก็ตอบว่าเชิญหม่อมลงไปแดกในหลุมไป คือ

เลยมามารอให้ขำเป็นหมอนถนัดแดก

คือให้ให้แบบ ให้เป็นการันตีว่าร้านนี้อร่อย

น้องมุมยิ้มพูดดีบอกว่าพูดไปก็คงไม่จบหรอกค่ะ
แต่ทางที่ดีคือมันเป็นวิถี
แต่เราควรเอาวิถีที่โหดร้ายเนี่ยออกมาเผยแพร่เหรอ
คะ ทุก อย่างมันมีวิธีของมันอยู่ เออก็นั่น แหละแค่นั้นแหละ

ใช่ โอเคเราก็พูด ยิ้มพูด พี่ขอยืมคำพูดของน้องเวลาพี่โดนถามนะ

น้องมุมยี เมื่อกี้เราก็บอกแล้วไง
บอกว่ามันดันไปให้เห็นวิธีการทำ
เหมือนกับหมูใช่ไหมที่เวลาเขาฆ่าเราไม่เคยเห็นนี่ไอ้ป๊อกอีเนี่ยใช่ไหมล่ะ
เหมือนที่เอาหมูบ้านมาเลี้ยงให้อยู่ให้มันวิ่งตลอดเวลาด้วยการเปิดกระแสไฟอ่อนๆเพื่อให้เนื้อมันเหมือนหมูป่า

หันเนี่ยนะมันมันให้วิ่งจนใจขาดตายอะ
เพื่อเนื้อได้แน่น หมูอะลูกหมูอะ

เราไปดูไหม เรื่องก็มีอยู่ว่า ดู เดี๋ยวกันนะต้องดีแม็กซ์
คุณรู้นะฮะว่าเบลล่ารานีกับเวียสุก สุกลวัฒน์ สุกลวัฒน์
นะคะเขาก็แบบว่าคบดูใจกันมาแปดปีแล้ว เออก็มีอยู่วันหนึ่ง โอ้โห
นางก็ไปณสถานที่แห่งหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนช่างเที่ยวกัน
ก็เห็นกันมีรูปใช่ไหมเห็นนะเวียเดินนำหน้า แล้วก็เบลล่า
เดินตามหลังแล้วไปเป็นพื้นที่โล่งอย่างนี้
มีภูเขาธรรมชาติรายล้อม ไม่รู้ไปดูที่กันหรือเปล่าเนี่ย
ด้านเวียเขาก็เลยตอบมาอย่างนี้บอกว่าอืมไม่ใช่ที่ของผมครับ อ้าว
ที่ใคร ไม่ใช่ที่ของมันก็ไม่ใช่ที่ของเบลล่าครับ ที่ใคร
แต่ผมหลงทางเข้ามาเจออยู่เฉย

ผมก็เลยแบบว่าตกหลุมรักกับวิวอันนี้
ก็เลยเดินเข้าไปชมกันเท่านั้นเอง

วันหลังก็ขอมานั่งเล่นบ่อยแล้วกันครับ

พอใจแล้วเนาะค่อยว่ากันซื้อแน่นอน

เออหมายตอบว่าไปอยู่ต่างจังหวัดขนาดนั้นเลยเหรอ

พี่เวียเป็นคนที่มีที่ดินเยอะมาก
เพราะว่าซื้อตั้งแต่สมัยพ่อเขา
เวียเป็นคนบอกเป็นคนให้ความรู้เราเรื่อง
ถ้าเรามีที่ดินแล้วเรามีเบอร์โฉนด

กราบยาย แปดสิบหก ปี บอกทำได้แล้วบอกขึ้นถ้ำนาคา
คือเอางี้เขาไปเที่ยวกันเขาไปเที่ยวกันนะฮะ มดดำเขาเกริ่นตั้งแต่พุธที่แล้ว
นี่คือเรื่องของมดดำเลยใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม อ่าเขาก็ไปกันเนี่ยคุณมดดำดูสิฮะ เขาไปประมาณเกือบร้อยคนได้มั้ง อืม คณะใหญ่ ไปเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมมดดำแต่งตัวแซ่
ถานที่ค่อยๆถึงหรือเปล่า ถึง ทำไมมันเละเทะขนาดนั้นไอ้แจ็คอะฉันเห็นใน อ๋อไม่รู้เห็นมดดำแบบอยู่กับบนก้อนหินนะเหมือนพญานาคมากเลย นี่นี่นี่นี่ แล้วทำไมคนอื่นใส่ชุดขาวทำไมพี่มดดำใส่ชุดลายเวอร์ซาเช่ล่ะคะ ต้องไม่
เขาสั่งให้ทุกคนใส่ขาวหมดนะ เขาสั่งให้ทุกคนใส่ขาวหมดนะ คือเขาบอกว่าเดินขึ้นไปสี่ชั่วโมง
คณะใหญ่เขาก็ไปประมาณเกือบร้อยคนได้ไหม

ถึงขนาดต้องกราบไหว้หินกันแล้วหรือวะเนี่ย สมัยเนี้ย ไม่พี่เขาเป็นเป็นเป็นเป็นที่เขา
ศรัทธาเขาไหว้กัน อ่าเป็นเป็นมุม เป็นมุมศรัทธาของเขาเป็นมุมศรัทธาของเขา อ่าเป็นเป็นถ้ำพญานาคเป็นเป็นถ้ำนาคาที่เขาไปไปไหว้กัน มาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่จริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่ไปเอ่อไปศึกษาธรรมเนี่ยเขาก็จะ อ่าตรงนี้พี่ ถ้ำนาคา อ้าวเหรอ อันนี้ไม่

จริงแล้วใหญ่มากพี่แล้วก็แล้วก็แบบ คือเหมือนกับงูเนี่ยขดอยู่แล้ว
ตอนแรกเนี่ยมีการที่อ่าเอาหัวเสียญพญานาคเนี่ยแต่เป็นอีกของของ
สัก สี่ห้าเดือนนี่ผมว่าจำไม่ผิดนะแล้ว คน คือ ก่อนหน้านี้ก็จะมีพระเนี่ย ช่วงช่วงโควิดเนี่ย นะ
เวลาท่านไปทุดงเนี่ยท่านก็จะไปที่นี่

ทางแบบพวกประชาชนบางคนเขารู้เขาก็จะขึ้นไป

ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นบึงการใช่ไหม

บึงการที่มีหน้าผาปาวานใช่ไหม

ไงแล้วก็เห็นเขาไปนั่งถ่ายรูปกันตรงหน้าผา
ก็เป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวเยอะเนอะ ก็จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทยค่ะ เกิดใหม่
ล่าสุด ใช่ โอเคอะพักกันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีของอร่อยมาให้ทานกันนะครับ โอเค มาเลยมามา

วันแม่แล้วนะคะคุณแม่

เช็คเปล่าให้แม่เขียนตัวเลขเอง
ไม่เอาแม่แก่ขนาดนั้นแล้วไม่ใช้เงิน

ไม่คิดเอง พูดมา ของขวัญ
นี่เอาพวงมาลัยแน่นอน
พวงมาลัยก็มีอาจจะมี สวยงาม

เนื่องจากเทศกาลวันแม่แล้ว
ที่หนูจะกลับไปไหว้แม่จริงขอไหว้คุณแม่ทั้งสองคนก่อนนะคะ

ถ้าเกิดว่าเขาจะมีเค้กแบบนี้คุณไม่ควรเอาลำไยมาใส่

อันนี้เป็นเค้กค่ะจากเดรี่ควีนค่ะคุณแม่

ขอให้ลูกหลานจนให้พรอีกเหรอ

มีสติปัญญาอันล้ำเลิศ

ขอให้คุณแม่ถูกปาดหน้าเค้กอีก

บอกรักแม่ด้วยของขวัญสุดคูลนะคะ

ตกแต่งด้วยครีมรูปดอกไม้อร่อยมาก

มีไอศครีมแล้วก็มีคุกกี้ในเค้กด้วย

แล้วก็เคี้ยวกรุบเพลินนะช็อกโกแลตแฟชเนี่ย

แล้วก็ดีไซน์ตกแต่งหน้าเค้กด้วยครีมรูปดอกไม้

ของคอลเลกชันนี้กันเลยทีเดียวนะคะ

สวยงามขาว

ใครที่คิดถึงแม่ก็เลือกตัวนี้นะจ๊ะลูก

สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท

บ้านไหนคุณแม่สายสตรองก็จัดเค้กตัวนี้
ให้รับรองคุณแม่นั้นฟินแน่นอนเลยนะครับ

แล้วก็เดียมัมค่ะ ค่ะคุณแม่คิ้วคิ้ว เดียมัมคืออันไหนลูก คิ้ว นี่เดียมัม
อันนี้ซุปเปอร์มัมคือ ทำไมบังกล้องอะ

ให้คุณแม่ลองชิม เป็นข้างในเป็นไอศครีม

คนว่าเหมาะกับคนรักสุขภาพคุณแม่ ขอบคุณคุณอุ๋ยคุณมิ้น
มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ก็จะงัดเดี๋ยวส่งไปให้เขากินหน่อย
เอานี้ซ่อมเอาซ่อมไปช่วย ก็เป็นเค้กไอศครีม
ช็อกโกแลตปอนใหญ่มีคุกกี้มีช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะคุณแม่
คุ้มค่าราคาไม่แพงนะฮะวันแม่ปีนี้เซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับ
รับรองได้ว่าอร่อยฟิน in love นะครับกับแม่ตัวจริงของคุณแน่นอนเลยนะครับ
ที่จำหน่ายเค้กไอศครีมนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกไปที่ร้าน
ทั้งทางแอปพลิเคชันเว็บไซต์นะครับหรือโทรสั่งได้ที่
เบอร์สิบเอ็ดสิบสองกดสาม สิบเอ็ดสิบสองกดสามนะครับ ส่งเลย
ขั้นต่ำสองร้อยบาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้
จัดส่งให้ฟรีด้วยต่างหาก ข้างในอร่อยมากเลย
การกัดของหล่อนนี้มีจุดประสงค์ในการจะกินใช่ไหมจ๊
เอาเอาต้องไปแล้ว ของคุณพี่ก็ถนัดแดกเหมือนกันนะฮะ

พวกเราต้องลาไปแล้วค่ะนะครับ

สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับอันไห นที่ไม่ระคายหูก็ขอโทษนะฮะ